แม้ว่าองค์การอนามัยโลกนั้นจะคาดการณ์ว่าปีนี้ผู้ป่วยจะเพิ่มสูงถึง สี่ ล้านคน
นะครับถ้าหากว่าไม่รีบป้องกันยับยั้ง
กระทรวงสาธารณสุขของประเทศไทยนั้นก็เตรียมการเฝ้าระวังเป็นอย่างดีครับ
และขอความร่วมมือทุกคนนั้นช่วยกันในการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุง
ครับ นายแพทย์อำนวยกาจีนะอธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวถึงมาตรการเฝ้าระวังโรคไข้ซิกานะครับ
หลังจากประเทศไทยออกประกาศกรมควบคุมโรค
แบ่งมาตรการออกเป็น สี่ ด้านสำคัญคือ หนึ่ง การเฝ้าระวังทางระบาดวิทยา
การเฝ้าระวังทางกีตวิทยา
การเฝ้าระวังทารกแรกเกิดที่มีความพิการแต่กำเนิด
ครับการเฝ้าระวังกลุ่มอาการทางระบบประสาท
และได้ดำเนินการเตรียมความพร้อมทางห้องปฏิบัติการเพื่อการตรวจวินิจฉัยโรค

และดำเนินการควบคุมแมลงพาหะที่นำโรคด้วยนะครับ
นอกจากนี้เน้นย้ำให้ประชาชนตระหนักในมาตรการป้องกันโรคและช่วยกันกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุง โดยใช้หลัก สาม เก็บ หนึ่ง ครับ
เก็บบ้านให้สะอาดเรียบร้อยปลอดโปร่งไม่ให้มีมุมอับทึบเป็นที่เกาะพักของยุง
เก็บขยะ เศษภาชนะรอบๆบ้าน ทั้งใบไม้กล่องโฟมจานรองกระถางต้นไม้ ต้องเก็บกวาดฝังเผาหรือทำลาย
เก็บน้ำต้องปิดฝาให้มิดชิดป้องกันยุงลายลงไปวางไข่ เพื่อกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายอย่างต่อเนื่องครับ
โดยเฉพาะในบริเวณครัวเรือนโรงเรียนเขตก่อสร้างสถานีขนส่งและหอพักรอบมหาวิทยาลัย
โดยให้ดำเนินการอย่างสม่ำเสมออย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง
หากประชาชนมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรค
หมายเลขโทรศัพท์นะครับโทรหนึ่งสี่สองสองครับ